นี่เป็นเรื่องที่ชาวเน็ตนะคะพยายามจับผิดน้องคนหนึ่งนะคะ
บอกว่าจบมหกแล้วเรียนสอบ

สอบติดแพทย์นะคะแต่มีแต่
ยากจนไม่มีเงินไปเรียนทำให้เกิดเรื่องของการรับบริจาคเกิดขึ้น
แต่ทีนี้คนบอกว่าเอ๊ะน้องโจรจริงหรือเปล่าทำไมมีไอแพดทำไมมีแอปเปิ้ลเพนซิล
และทำไมมีรถยนต์ป้ายแดง เออนี่ไงเขาก็เลยติดเป็นแฮชแท็ก
จนทิพย์หรือว่าแบบจนไม่จริงอะไรอย่างเงี้ย อ่าเรื่องนี้นะคะ
โดยงานที่เกี่ยวข้องก็คือนายอำเภอเมืองกาลสินลงพื้นที่ไปตรวจสอบข่าวนี้
ซึ่งถือว่ากลายเป็นดราม่าไปเรียบร้อยภาพที่ เอ่อนายอำเภอลงพื้นที่ไปก็คือ
เห็นน้องเนี่ยกอดแม่ร้องไห้แล้วบอกว่าทุกอย่างไม่ใช่ความจริง

ไม่ได้อยากขอแม่อย่างนี้ค่ะหนูก็เลยทำงานเพื่อจะได้แบบมีของตัวเอง

แล้วเรื่องจัดฟันหนูจัดตั้งแต่มสี่แล้วค่ะก็ตอนนั้นก็ทำงานมีเงินเก็บประมาณก้อนหนึ่ง
ก็เลยเลือกที่จะไปจัดฟันค่ะเพราะว่ามีปัญหาเรื่องฟันค่ะ
ว่าน้องเนี่ยสรุปแล้วจนจริงหรือเปล่าจนถึงขั้นไม่มีเงินเรียนต่อแพทย์ที่ตัวเองสอบติดหรือเปล่า
ที่บ้านใช้อินเทอร์เน็ตไวไฟและจัดฟัน คือถ้าถ้าลองเทียบเทียบดูเอ่อ
น้ำหอมยี่ห้อหรูน่าจะมีสักสามพัน จัดฟันต้องมีเป็นหลักหมื่น ใช่
ไฟอย่างน้อยก็เกือบพันค่ะเอ้ยยังไง รวมรวมต้องมีเงินนะเออ
ถึงจะทำเรื่องแบบนี้ได้เนี่ยนะคะเอาน้องตอบไปเบื้องต้นเมื่อสักครู่นี้
เอาเรื่องเกี่ยวกับการจัดฟันก่อนน้องบอกว่าจัดฟันเงินที่เอาไปจัดฟัน
เพราะไปทำงานพาร์ทไทม์หลังเลิกเรียนค่ะได้รายได้พิเศษเริ่มทำงานด้วยตัวเองเนี่ย
ตั้งแต่มสามมสี่นะคะเก็บเงินได้ก้อนหนึ่งตัดสินใจดัดฟันค่ะ
เพราะว่าคุณหมอบอกว่ามีปัญหาเรื่องฟันนะจัดฟันให้มันเสร็จเรียบร้อยนะคะ
ส่วน ไอแพด ไอแพด ได้เงินมาจากการทำงานพาร์ทไทม์เช่นเดียวกัน
และน้องบอกว่ามีความจำเป็นจะต้องใช้เพื่อที่จะเอามาค้นคว้าข้อมูลในการเรียน
เอาคุณผู้ชมถ้าเปรียบเทียบซื้อ ไอแพด แบบนี้หรือว่าแท็บเล็ตแล้วถ้าไปเทียบกับซื้อคอมพิวเตอร์
ราคามันถูกกว่านะและใช้งานในเรื่องของการค้นคว้าเนี่ย
ใช้ได้สะดวกกว่านะคะขณะที่อินเทอร์เน็ตไวไฟที่ใช้อยู่ที่บ้าน
พี่ชายเป็นคนชำระให้เดือนละหกร้อยบาทส่วนน้ำหอมที่มันไปปรากฏภาพในอินเทอร์เน็ต
น้องบอกว่าเป็นมือสองและซื้อมาในราคาสามร้อยบาท
มันเหลือเหลือก้นขวดนิดเดียวเอามาตั้งเฉยไม่ได้ใช้นะคะ
ส่วนอีกหนึ่งภาพอันนี้ภาพที่แบบหลายคนโอ้โหสุดเลย
ก็คือรถยนต์ป้ายแดงอันนี้นี่คือเงินหลักหมื่นซื้อไม่ได้นะคะ
ต้องหลักแสนค่ะบอกว่าไม่ใช่ของตัวเองเป็นรถยนต์ของน้า
น้าเขาซื้อให้ลูกสะพ้ายแล้วยืนยันว่าที่อธิบายทุกอย่าง
จัดฟันไอแพดน้ำหอมรถยนต์ ไวไฟ เธอพูดความจริงทั้งหมดนะคะ
ทีนี้บ้านค่ะนายอำเภอลงพื้นที่ไปไปดูบ้านหน่อยซิ
จนทิพย์หรือจนจริงเนี่ยบ้านลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ
เป็นเพลิงมุงสังกษีปลูกอยู่กลางสวนท้าย
หมู่บ้านที่ตำบลโพนทองอำเภอเมืองจังหวัดกาลสินค่ะ
นายสมเจตเต็งมงคลในอำเภอเมืองกาลสินนะคะ
พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
นายอำเภอยืนยันเองเลยค่ะครอบครัวของน้องโว้มีฐานะยากจนจริง
คุณพ่อมีอาชีพปลูกพืชผักขายส่วนคุณแม่เนี่ยค่ะ
คุณแม่ไม่มีอาชีพนะ นายอำเภอบอกว่ายอดล่าสุดที่มีคนบริจาคเข้ามาให้น้องโวลต์
รวมเป็นเงิน สามล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท และตอนนี้ปิดย้ำนะคะ
ปิดบัญชีรับบริจาคไปแล้วเพื่อให้น้องโว้ไปทำแผนค่าใช้จ่ายการเรียนแพทย์เป็นเวลาหกปี
ปีหนึ่งถึงปีหกต้องใช้อะไรบ้างค่าเทอมกี่บาท
นอกจากนี้ต้องตั้งคณะกรรมการในการเบิกเงินไปใช้แต่ละครั้งส่วนที่เหลือจะเก็บแยกบัญชีเอาไว้
ถ้ามันเกินสามล้านเจ็ดเนี่ยนะคะแยกบัญชีเอาไว้เพราะนักเรียนแพทย์เวลาเขาเรียนจบแล้ว
เขาต้องมีแยกด้วยไงแยกวิชาเฉพาะทางเดี๋ยวเก็บไว้เรียนต่อไปเนี่ยนะคะ
แล้วก็ใช้เงินจำนวนนี้โดยยืนยันว่าเงินที่บริจาคไปเนี่ย
จะใช้ตามวัตถุประสงค์ของผู้ผู้บริจาคและน้องโวก็ยืนยันว่าเงินที่ได้มา
ที่ทุกคนหวังใจว่าจะให้เป็นการศึกษาเป็นค่าทุนการศึกษาของหนู
หนูจะตั้งใจเรียนให้ดีที่สุดค่ะอืม